ในยุคสมัยนี้ต้องยอมรับนะครับว่ากล้องวงจรปิด
รวมทั้งกล้องที่ติดหน้ารถนั้นมีความสำคัญมากนะครับ
ต่อเหตุการณ์ต่างที่เกิดขึ้นทั้งเรื่องคดีความ
จากการก่อเหตุของแก๊งมิจฉาชีพหรือว่าอุบัติเหตุบนท้องถนนนะครับ
วันนี้มีหลายเหตุการณ์ที่เรารวบรวมมาให้ติดตามครับไปติดตามพร้อมกันเลยครับ กล้องวงจรปิดเผยให้เห็นภาพชายสองคนขี่รถจักรยานยนต์สีแดงเป็นพาหนะผ่านห้องเช่าที่เรียงรายอยู่สองข้างทางแล้วหยุดบริเวณหอพักแห่งหนึ่งที่ด้านหน้าเป็นที่จอดรถ

เสมือนเลือกเป้าหมายเอาไว้แล้วล่วงหน้า
โดยคนร้ายต่อสายตรงจนระบบไฟทำงาน
จึงใช้เท้าถีบแฮนด์รถทำให้สลักล็อกคอหักหลุดร่วงลงพื้น
เข็นออกไปหาเพื่อนที่จอดดูต้นทางอยู่ด้านนอก
และสตาร์ทเครื่องขี่หนีออกหลังหมู่บ้าน
มุ่งหน้าถนนสายปลวกแดงหนองใหญ่
โดยใช้เวลาก่อเหตุไม่ถึงห้านาที
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นราวตีสองของคืนที่ผ่านมา
ในตะบนตาศิษย์อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง
รุ่งขึ้นปิยวัฒน์พันโนราอายุ ยี่สิบสอง ปี
หนุ่มโรงงานเจ้าของรถแทบลมจับ
เมื่อไม่เห็นรถจักรยานยนต์จอดอยู่ที่เดิม
แม้จะแจ้งความไว้แล้วที่สภ.ปลวกแดง
แต่รถจักรยานยนต์คันนี้ก็เสมือนเป็นความฝันของเขา
ที่เก็บหอมรอมริบกว่าจะได้มา
ที่สำคัญเพิ่งถอยออกมาได้เพียงเก้าวัน

ไม่ต่างจากเหตุที่เกิดขึ้นหน้าแมนชั่นแห่งหนึ่ง

ตำบลลาดสวายอำเภอลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานี

ขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาจอดหน้าแมนชั่น
ก่อนที่จะตรงเข้าทำลายเบ้ากุญแจ
หมายเลขทะเบียนออ่างททแปดห้าแปดกทม.
ของชนะศาสตร์สายสมคุณอายุ ยี่สิบสาม ปี
เซ็นเจอร์หนุ่มที่จอดไว้บันไดทางขึ้นแมนชั่น

โดยใช้เวลาลงมือไม่ถึงสิบวินาที

ล็อกคออย่างเดียวนะ

จอดรถจักรยานยนต์ไว้ตอนหนึ่งทุ่ม
รุ่งเช้าจึงรู้ว่ารถจักรยานยนต์

แล้วถ้าคนร้ายดูอยู่เนี่ยอยากจะบอกอะไรไหมครับ

ต้องใช้ขี่ทำงานครับ

บริเวณสามแยกบ้านถ้ำจำไก่
อำเภอดอกคำใต้จังหวัดพยาวขณะที่ชาวบ้านขับรถในเส้นทางนี้เช่นทุกวัน
แต่จู่ก็เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้น
ขับเข้าโค้งโดยไม่ชะลอความเร็ว
ทำให้รถหลุดโค้งเสียหลักพลิกตะแคง
และเป็นจังหวะเดียวกับที่รถจักรยานยนต์ขี่สวนมาพอดี
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้นางปิ๋วเผาแก้วอายุหกสิบแปดปี
คนขี่รถจักรยานยนต์ได้รับบาดเจ็บสาหัส
ชาวบ้านที่อยู่ระแวกนั้นและกู้ภัยเทศบาลบ้านถ้ำ
นำส่งโรงพยาบาลดอกคำใต้เป็นการเร่งด่วน
ส่วนคนขับรถกระบะไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด
และให้การกับตำรวจว่าก่อนถึงทางแยกจุดเกิดเหตุ
พยายามแซงรถจักรยานยนต์คันหนึ่งแต่ไม่พ้น
หักหลบทำให้รถเสียหลักหลุดโค้ง
ทับรถจักรยานยนต์เบื้องต้นถูกแจ้งข้อหา
ขับรถประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ